มาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะมีสองพี่น้องพี่ชายกับน้องสาว
เขาเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างเขาก็เดินทางไปที่โรงกลึงแห่งหนึ่ง
ไปคุยกับนายพิชัยครับไปคุยกันแล้วเหมือนกับตัวน้องสาวเนี่ย
ทวงเงินสองแสนห้าหมื่นบาทตัวนายพิชัยก็ปฏิเสธบอกว่าไม่ได้เอาเงินมา
ไม่ได้เบิกเงินมาก็เถียงกันทะเลาะกันนายพิชัยโมโหคว้าปืน
เก้ามิลลิเมตรยิงใส่สองพี่น้องนี้เลยนะแล้วก็มีการแย่งปืนกันนะคะ
พี่ชายเนี่ยถูกยิงเขาที่กลางอกตัวน้องสาวก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกัน
แล้วก็พอขึ้นรถจะไปโรงพยาบาลนายพิชัยขึ้นรถตามมาอีกอะ
แล้วก็มายิงใส่หน้ารถเขาอีกอะค่ะเหรอใช่จนเสียชีวิตไปหนึ่ง
แล้วก็บาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
มูลนิธิป่อเต็กตึงนำตัวนายสมพิษพุ่มสงวนอายุห้าสิบห้าปี
และนางสาวกาญจนาพุ่มสงวนอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นสองพี่น้องนะคะ
เขาเป็นหุ้นส่วนบริษัทรับเหมาก่อสร้างนำตัวสองคนนี้ไปส่งโรงพยาบาลพุทธมณฑลค่ะ
เพราะว่าถูกนายพิชัยใช้ปืนยิงเข้าที่หน้าอกและกลางหลังจนบาดเจ็บสาหัส
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่โรงกลึงแห่งหนึ่งนะคะที่พุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
แต่อย่างที่บอกว่าเสียชีวิตไปหนึ่งคนที่เสียชีวิตก็คือนายสมพิษค่ะ
ก็เสียชีวิตขณะที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ตำรวจสภ.พุทธมณฑลจับกุมคนก่อเหตุได้
นายพิชัยสุขสิริอายุห้าสิบแปดปีนะคะของกลางก็คือปืนเก้ามิลลิเมตรค่ะ
เหลือกระสุนปืนอยู่ในแมกกาซีนสี่นัดก็ควบคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพัก
ชนวนเหตุก็มาจากที่นางสาวกาญจนาผู้บาดเจ็บที่เป็นหุ้นส่วนบริษัทรับเหมาก่อสร้างไปทวงเงินค่ะ
สองแสนห้าหมื่น บาท นายพิชัยยืนยันว่าไม่ได้เบิกเงินมา
ก็บอกไปว่าไม่มีเงินตรงนี้ก็เถียงกันทะเลาะกันแรง
ตัวนายพิชัยก็เลยเอาปืนยิงทั้งคู่จนเสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บสาหัสไปหนึ่งนะคะ
เรามาดูภาพจำลองเหตุการณ์ด้วยกราฟิกนะคะคุณผู้ชม
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยค่ะนางสาวกาญจนาซึ่งเป็นหุ้นส่วนบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
ไปกับพี่ชายซึ่งก็คือนายสมพิษแล้วก็มีคนงานไปด้วยอีกสองคนนะคะ
ไปที่โรงกลึงของนายพิชัยย่านพุทธมนตรสายสาม
ไปคุยเรื่องรับเหมาก่อสร้างแล้วก็ฝากคนงานสองคน

พอไปถึงก็เห็นว่านายพิชัยกำลังดื่มเบียร์อยู่ค่ะ

นางสาวกาญจนาทวงเงิน สองแสนห้าหมื่น บาท

บอกว่านายพิชัยเบิกไปก่อนหน้านี้

ทะเลาะกันทะเลาะกันแรงนะคะ

ก็เลยเดินไปหยิบปืนเก้ามิลลิเมตร
อยู่ในกระเป๋าปืนนี้ไปหยิบปืนมา
แล้วก็ยิงใส่นางสาวกาญจนา
แต่ว่านายสมพิษพี่ชายเนี่ยแย่งปืน

จากนั้นนางสาวกาญจนากับคนงานที่อยู่ในเหตุการณ์
เพื่อไปส่งโรงพยาบาลนางสาวกาญจนาขับเองนะ

คนงานกับนายสมพิษนั่งอยู่เบาะหลัง
จังหวะที่ขับไปถึงพุทธมนตรสายสี่คุณผู้ชม
นายพิชัยเขาขับรถตามมาอีกนะคือไม่หยุดอะ

ขับกระบะนิสสันสีขาวตามมาแล้วขับมาทัน

ลงมาจากรถกระโดดขึ้นเหยียบฝากระโปรงหน้ารถ
ใช้ปืนยิงใส่กระจกหน้ารถไปสองนัด
คนงานที่นั่งอยู่เบาะนั่งด้านหลัง
ก็เลยดึงตัวนางสาวกาญจนาให้หมอบลง

แต่ก็ถูกยิงที่กลางหลังอาการสาหัสนะคะ

ก็เข้าไปช่วยเหลือแล้วก็จับกลุ่มผู้เกาะเหตุเอาไว้ได้ค่ะ

จอดรถขวางกระโดดขึ้นกระโปรงหน้า

พุทธมนตรสายสี่ก็รถเยอะนะคะ

พอตรวจสอบประวัตินายพิชัยผู้ก่อเหตุเนี่ย

เคยถูกจับในคดีฆ่าคนตายมาแล้วด้วยครั้งหนึ่ง

สารตัดสินจำคุกเจ็ดปีแปดเดือน

แล้วก็เนี่ยไม่เข็ดมาก่อเหตุนี้อีกอะค่ะ
ฆ่าคนตายอีกแล้วเนี่ย แล้วก็มีปืนด้วยนะ ใช่ไหมพอมีปืนแล้ว อืม ใช่ค่ะ
อย่างนี้มันก็ก่อเหตุง่ายนะครับ